ตอนนี้พ่อค้าและแม่ค้าในตลาดสดเทศบาลเมืองนครนายก

เพราะว่ามีแบงค์ห้าสิบบาทปลอมกำลังระบาด
แล้วก็ถูกหลอกกันเกือบทั้งตลาดเลยนะคะ

หลังจากที่มิจฉาชีพฉวยโอกาสในช่วงเช้ามืด

เมื่อช่วงเช้ามืดของวันนี้นะคะกลุ่มมิจฉาชีพได้แฝงตัวเป็นลูกค้านำธนบัตรปลอมใบละห้าสิบบาท
ออกมาจับจ่ายซื้อของที่ตลาดสดเทศบาลเมืองนครนายก
โดยมีการแลกเปลี่ยนธนบัตรในการทอนเงินระหว่างพ่อค้าแม่ค้าและลูกค้า
โดยไม่มีใครทราบว่าเป็นธนบัตรปลอม
เนื่องจากช่วงเวลาดังกล่าวนะคะมีแสงสว่างน้อย
ประกอบกับเป็นช่วงที่คนออกมาซื้อของเป็นจำนวนมาก
ทำให้ไม่ทันได้สังเกตเพราะว่ามองผิวเผินมีลักษณะเหมือนธนบัตรจริงค่ะ
พอรุ่งเช้านะคะพ่อค้าแม่ค้านำเงินออกมานับ
จึงรู้ตัวว่าโดนธนบัตรปลอม
และเมื่อสอบถามพูดคุยกันตั้งแต่หัวตลาดยันท้ายตลาด
พบว่าแต่ละร้านค่ะต่างได้รับธนบัตรปลอมใบละห้าสิบบาท
หลังทราบข่าวธนบัตรปลอมระบาดในตลาด
ทำให้พ่อค้าแม่ค้าหลายคนวิตกกังวลค่ะ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสืบหากลุ่มมิจฉาชีพ
เพื่อที่จะนำตัวมาดำเนินคดี
จากส่งผลกระทบต่อการค้าขายเป็นอย่างมาก